เอาคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ปาร์ตี้หมูกระทะแล้วก็ดื่มเบียร์คือถ้าเกิดดิฉันพูดแบบนี้
ข่าวนี้มันก็ต้องดูพื้นที่จังหวัดถูกไหม
ว่าอยู่ในพื้นที่สีไหนยังไงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
เชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงไม่ใช่สีแดงเข้มใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าดิฉันอธิบายไปอีกว่าปาร์ตี้หมูกระทะและดื่มเบียร์
เจอในวัดจับได้คาผ้าเหลืองจับได้คาจีวร
อันนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ดูคลิปพร้อมกันก่อนค่ะ ครับ
โอ้โหคุณค่ะพอเห็นคลิปนี้หลายคนบอกว่าดูสิพระท่าน
หน้าซิดเลย โอ้นี่ปาร์ตี้ผ้าเหลืองเหรอฮะ
ใช่ค่ะนี่คือจับได้แบบเต็มเลยนะหลักฐานนี่อยู่ตรงหน้าเลยอะ
เตาปิ้งย่างหมูกระทะกระป๋องเบียร์เอ่ย
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพภูพิงราชนิเวศไปตรวจค้น
ในวัดที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่
เพราะว่าตำรวจเขาได้รับการร้องเรียนมา
บอกว่าคุณตำรวจมาดูหน่อยในวัดนี้มีพระตั้งวงดื่มเบียร์
ปาร์ตี้หมูกระทะกันแล้วส่งเสียงดังมากเลย
นี่มันผิดใช่ไหมคุณตำรวจมาดูหน่อย
พอไปถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยนะเจอทั้งท่านเจ้าอาวาส
เจอทั้งพระลูกวัดทั้งหมดหกรูป
แล้วเมื่อกี้ที่ใส่ชุดปกติไม่ได้ครองจีวอนอยู่
เป็นคารวาสอีกหนึ่งคนนั่งล้อมวงปาร์ตี้หมูกระทะ
อยู่ในกุฏินี่แหละค่ะแหมสนทนาธรรมไปด้วย
กินหมูกระทะไปด้วยแล้วก็มีพวกแก้วเบียร์กระป๋อง

ทีนี้ตอนที่พระท่านเจอเจ้าหน้าที่ท่านตกใจนะคะ
แล้วพยายามที่จะครองตนครองอาการให้อยู่ในอาการสำรวม
นี่ทั้งหมดรับสารภาพนะว่าอาตมาดื่มเบียร์กันจริง
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งให้ทั้งหมดรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ให้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ซึ่งทุกคนดื่มก็มีค่าแอลกอฮอลในกระแสเลือดจริง
ทีนี้ก็ต้องให้พบพนักงานสอบสวนที่สพภูพิงราชนิเวศ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเช้าวันนี้อันนี้ตอนเป่า
ไม่ค่อยเคยเห็นภาพพระต้องเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์นะ
เออนี่ไงคะแล้วเมื่อเช้านะตอนแปดโมง
ดิฉันก็ตรวจสอบดูปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาสพระลูกวัด
ทุกคนนั่นแหละที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี้
ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนตามนัดแล้ว
นักข่าวจะสัมภาษณ์นะแต่ทุกรูปดูสิคะ
พยายามเลี่ยงผู้สื่อข่าวคือตอนที่หันซ้ายหันขวาไม่เห็นใคร
ก็เข้าไปในโรงพักทีละรูปทีละรูป
แล้วก็มีคนที่อ้างตัวเป็นคนใกล้ชิดเนี่ยนะ
พยายามมาคุยกับนักข่าวไม่เสนอได้ไหมไม่ทำข่าวได้ไหม
แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็จะมีการแจ้งความผิดข้อหาก็คือรวมตัวกันมั่วสุม
ลักษณะที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค

ตอนนี้ถามว่าช่วงประมาณบ่ายโมงนี้
ยังอยู่ที่โรงพักไหมคืออยู่ระหว่างการสอบปากคำกันอยู่อะค่ะ
แล้วเจ้าอาวาสที่วัดนี้นะคะมีชื่อเสียง
ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้เลย
เรื่องพรมน้ำมนต์เป็นพระธาตุ
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม
ท่านเป็นพระนักพัฒนา
แล้วเปิดร้านกาแฟที่วัดจนเป็นสถานที่เช็คอิน

แต่ดังเป็นข่าวทางเสียหายแบบนี้นะคะ ครับ